แต่เดี๋ยวนะคะดูเหมือนว่าจะมีคนหลงทาง

ร้านนี้เรียกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าดังของย่านทาวนอินทาวน์นะครับ
เดี๋ยวดูโลเคชั่นกันสักนิดนึงนะครับว่าจะต้องไปไกลแค่ไหนนะครับ
นี่ต้องเดินไปท้ายซอยเลยเหรอเนี่ยอ้าวเดินแค่ร้อยกว่าเมตร
เดินแล้วกันถือว่าย่อยอาหารของสองร้านแรกนะครับ
แต่ว่าร้านนี้ต้องยอมใจครับผมเพราะว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ทุกอย่างเป็นเป็ดนะครับ
มีทั้งเนื้อเป็ดมีทั้งเป็ดตุ๋นนะครับมีทั้งเครื่องในเป็ด
มีทุกอย่างที่เป็นเป็ดนะครับแม้กระทั่งลูกชิ้นเป็ดครับ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ถึงแล้วถึงสักทีใช่ไหมเนี่ยอ้าวอิ่มแป้อ้าวลูกชิ้นเป็ดอ้าว
อ้าวสวัสดีครับเฮียครับ สวัสดีพี่แมนใช่ไหม อ้าวสวัสดีครับใช่ครับ
เจ้าของร้านเฮียเม้ง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับผม ใช่ครับ
แล้วทำไมมีชื่อร้านว่าอิ่มแปร่ด้วยครับ อ๋อคือจริงจริงเราเปิดอิ่มแป้ก่อน
ครับผม โอ้ ประมาณสิบหกปีครับ แถวนี้ก็คือโซนออฟฟิศจะเยอะ
ก็เราก็อาหารจานด่วน แต่ทีนี้อยากให้มีเมนูใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
ก็คือขายทั้งก๋วเป็ดและขายทั้งเมนูด่วนด้วย

เดี๋ยวลูกค้าสับสนนะครับเพราะเวลามีสั่งจากแอปอะไรเงี้ยครับ

แล้วทำไมถึงขายอาหารทั่วไปอาหารตามสั่งอยู่ดี
มาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วไปเอาสูตรก๋วยเตี๋เป็ดมาจากไหน?
คือจริงแล้วเนี่ยเราขายมาประมาณสิบปีแล้วก็ลูกค้าก็โอเคแล้ว
เราก็เลยอยากให้มีก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยมองว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยน่าจะคนนิยม
พอดีอากงอะเขามีสูตร อ๋อ

แล้วฝึกทำอยู่นานไหมครับกว่าจะเปิดร้านได้ เอ่อไม่
ไม่นานครับเพราะว่าสูตรจากอากงแล้วก็อาโกเขาก็มาสอนอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วผมก็มาดัดแปลงเรื่องซุปเพราะว่าของเดิมจะเป็นซุป

แต่ของเราก็เลยพยายามให้เป็นเหมือนสูตรสมุนไพร
เขาบอกว่าร้านของเฮียเนี่ยมีแบบเป็ดหลากหลายชนิดมาก
เอาเนื้อเป็ดมาทำได้หลายผลิตภัณฑ์มีทำอะไรบ้างครับ

เกี้ยวเป็ดแล้วไอเดียลูกชิ้นเป็ดนี่มาจากไหนอะ
คือไอเดียคือว่าทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้ว

โอเคมันอาจจะอร่อยน้ำซุปอาจจะแปลกใหม่
แต่ว่าอยากให้ใส่ท็อปปิ้ง

เดือนก็คือทดลองทำแล้วก็ทิ้งทดลองทำแล้วอย่างเงี้ย

ถูกใจอ้าวเดี๋ยวขอไปดูแล้วกันลูกชิ้นเป็ดเป็นยังไงเกี้ยวเป็ดเป็นยังไงนะครับผม

จากวิทยายุทธของอากงส่งต่อมาถึงมือเฮียเม้ง
เฮียเม้งก็ได้มีการพลิกแพลงปรับปรุงแต่งเสริมเติมนิด
เพื่อให้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดของร้านโดนใจทั้งคนทาวนอินทาวน์และต่างถิ่น
ซึ่งนอกจากจะปรับปรุงสูตรของซุปอย่างที่เฮียบอกไว้แล้ว
ก็มีเรื่องของการเพิ่มเกี้ยวเป็ดและลูกชิ้นเป็ด
ซึ่งกล้าการันตีได้เลยว่านี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าแรกที่มีลูกชิ้นเป็ดเป็นของตัวเอง
ส่วนลูกชิ้นเป็ดจะเด็ดขนาดไหนเราบุกไปคุยกันต่อดีกว่าค่ะ
อ่านี่ที่เห็นนี่คือลูกชิ้นเป็ดเหรอครับ

แต่ว่ามันจะมีความเด้ง
มันจะมีความเด้งคือเหมือนกับมันมีเอ็นอะไรอยู่ในข้างใน

คือพวกนี้เวลาทำเราก็ล้างแล้วก็ล้างน้ำเกลืออะไรพวกเนี้ย

แล้วก็แช่อย่างดีกลิ่น สาบไม่มี อืม
วิธีการทำลูกชิ้นเป็ดเหมือนวิธีการทำลูกชิ้นอื่นไหม อ๋อ

ก็คือ เหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าของเราใช้ส่วนที่เป็นเป็ดทั้งหมดนะฮะ ทุกอย่างเลย
แล้วก็เอาเฉพาะเนื้อแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็น

ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นก็มาบดมาบดแล้วก็มาเติมพวกซีอิ๊วเครื่องต่างอะไรพวกนี้ครับ

ผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนมีลูกชิ้นเป็ดเลยคุณเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าที่ทำ
จะถามว่าเป็นเจ้าแรกไหมก็ก็ไม่เคยเห็นนะครับ
ไม่เคยเห็นเนอะใช่ใช่แล้วเขามากินของเราแล้วเขาไม่เอาไปทำตามเหรอ?

มันก็ไม่ได้ง่ายนะ มันไม่ได้ง่ายมันก็ยากเนอะ มันไม่ได้ง่าย

น้ำจิ้มอันนี้ก็เหมือนคล้ายน้ำจิ้มลูกชิ้นทั่วไป

ก็คือจริงแล้วมันก็เป็นมีทั้งเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋น
มีลูกชิ้นมีเกี้ยวมันอยู่ที่ว่าเราจะเป็นท็อปปิ้งแบบไหน
ถ้าเป็นเป็ดตุ๋นก็จะเอาน่องไหมหรือจะเป็นเอาเป็ดพะโล้เป็นเป็ดสับไหม

เกี้ยวเป็ดครับเกี้ยวเป็ดนี่เป็นยังไงเนี่ย

เราพยายามจะหาแป้งที่บางนะครับแล้วก็ห่อพยายามทำให้ตัวมันอ้วน
แล้วก็เวลาต้มเติมอะไรเงี้ยมันจะได้แบบว่า
บวมพองใช่เวลาทานเข้าไปก็ได้เนื้อเป็ดเต็ม

เนื้อเป็ดก็คือเป็นเนื้อเนื้อเป็ดล้วนแล้วก็สับแล้วก็กับผักชีกับรากผักชีกับซีอิ๊ว
กับอะไรส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บดแล้วก็เอามาห่อ
ต้องเอาไปผัดต้องไปปรุงรสกับมันหรือว่าดิบ
ไม่ต้องเลยดิบดิบเลย ก็ลวกแบบนั้นเลย ใช่ครับ เอ่ออันนี้เป็นน่องเป็ดอะครับ แล้วก็เวลาลวกก็ พร้อมกันใช่ไหม นี่อะไรครับ น่องเป็ด

ก็ประมาณสองสามชั่วโมงอะฮะ ใช่ครับ สองสามชั่วโมงนะครับ
สำหรับเป็ดตุ๋นนะครับเป็ดตุ๋นเองมีน่องกับมีปีกอ่า
ก็คือเราก็สั่งมานะครับสั่งเป็ดมาแต่ว่าเราก็ต้องมาทำพะโล้อีกทีนึง
คือทำพวกตุ๋นยาจีนนะฮะ
แต่ว่าน้ำน้ำของเราเนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่น
เพราะน้ำก๋วเป็ดของเราเนี่ยจะไม่ได้เอาน้ำจากเนื้อเป็ดมาใช้
เพราะว่าบางทีเนื้อเป็ดเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่ามันมีความมันไง
บางทีเป็นน้ำซุปแล้วมันจะดูมันของเราเป็นแบบ
ทำไมมีน้ำสามน้ำอะเอาไว้ทำอะไรบ้าง
จริงสองน้ำก็คือไว้ฉกแล้วก็เอาไว้อันนี้คือเป็นน้ำซุปอะครับ

ฉกก็คือลวก โอเค ลวกบะหมี่ ลวกบะหมี่คือลวกบะหมี่

ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นน้ำซุปอะครับ
เหมือนกันเวลาเติมซุปก็ซุปอันนี้ใช่ไหมครับผม
เอางี้วันนี้มาทั้งทีนะ
ขอแบบว่าจัดเมนูเอาแบบเต็มที่เอาให้อิ่มแป้เลยนะ
ได้ได้นะครับผมไปเลย

เจอความเป็ดแน่นเอียดทุกโมลิกุลขนาดนี้
ใครเป็นสายเตี๋ยวเป็ดบอกเลยว่าต้องมาตำกันด่วนค่ะ
งานเกี้ยวต้องมีงานลูกชิ้นต้องมา
ส่วนงานเตี๋ยวเนี่ยพลาดไม่ได้จริง
หวังว่าเฮียน็อตของเราจะยังสู้ไม่ถอยนะจ๊ะ

การรับประทานลูกชิ้นเป็ดครั้งแรกเลยนะครับผม

แบบปิ้งครับแล้ว ก็เป็นอันนี้เป็นเกี๊ยวลวก อ่า
เกี้ยวลวกแล้วเราราดน้ำอะไรลงไป

แล้วก็มีเส้นบะหมี่เป๊ะ
บะหมี่เป๊ะแล้วก็มีเป็นท็อปปิ้งเป็นลูกชิ้นกับเกี้ยวแล้วก็มีไส้นะครับส่วน
ส่วนเกี้ยวลวกนี่ก็คือทานกับน้ำจิ้มตัวนี้

ลูกชิ้นปิ้งนี่ตกมาได้สิบห้าบาท

ตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทครับ
ก็คือมีครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเป็ดอยู่ในนี้หมด
ทั้งไส้เป็ดทั้งเนื้อเป็ดพะโล้ทั้งเกี้ยวทั้งลูกชิ้นนะครับ

ก็คือ ห้าสิบ บาทก็คือจะมีเนื้อเป็ดอย่างเดียว

เอาละเรามาชิมกันดีกว่านะ

ซุปเข้มข้นอยู่แล้วรสชาติครบอยู่แล้วนะครับ

เป็ดเป็ดเป็ดจริง

หมายถึงว่ามันตัวมีเป็ดแล้วก็มีอาจจะส่วนผสมของแป้งนิดหน่อย

คือปกติเรากินเป็ดเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมัน
แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นเป็ดเลยสักนิดเดียว
แต่ดูแล้วเป็นเป็ดใช่ไหมฮะ

มีหลายคนครับที่ไม่กินเป็ดก็มากินก็โอเค
ก็โอเคเลยนะเพราะรสชาติมันใช้ได้เลยนะครับผม
ในส่วนของคนที่มาแล้วอยากแบบซื้อลูกชิ้นเป็ดกลับบ้านนี่มีขายไหม
มีครับเป็นแพ็คครับแพ็คก็คือร้อยลูกอะไรเงี้ย
มีแพ็คจะมีเป็นแบบว่าเป็นโลโก้ของทาง ร้านเลย อืม

ได้ไปลวกไปกินกับมาม่ากินกับอะไรก็ได้หมด

สำหรับใครที่อยากจะมาร้านเฮเม้งเนี่ยร้านตั้งอยู่ที่ไหน
เกือบสุดทางครับผมอยู่ซ้ายมือเจอเลยครับ
จะเห็นป้ายก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียเม้งใหญ่โตมโหลานนะครับ

เปิดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ

หยุดนะนอกนั้นก็มาได้ทุกวันเลยนะครับผม

เรียกว่าจุใจสายคนรักเป็ดกันเลยทีเดียวค่ะ
แต่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแค่สามร้านคงยังไม่พอ
เพราะกินขาวไม่กินหวานมันก็กะไรอยู่นะคะซิส
ช่วงหน้าเฮียน็อตพาไปชิมเมนูเส้นสไตล์ของหวาน
แต่ไม่รู้ว่าระหว่างของหวานกับเจ้าของร้านเนี่ย
ใครจะหวานกว่ากัน